เราเล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังที่กาญจนบุรีที่มีเด็กวัยสี่ขวบคนนึงอะ

ตัวอักษรตึกหนึ่งร้อยปีเสื้อไปเกี่ยวอยู่กับตัวต่อเต่าเนี่ยค่ะ
จนสุดท้ายแล้วก็มีคนดึงเด็กขึ้นไปได้

เพราะว่าทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปดู
หลายคนสงสัยไงว่าเด็กขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้าชั้นเจ็ดได้ยังไง

พาคุณผู้ชมไปดูด้วยนะคะว่าลักษณะของดาดฟ้าเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้าง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีนะคะ
นี่เป็นตึกร้อยปีโรงพยาบาลผนพลพยุหะเสนา
ช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ทีมข่าวเราเนี่ยขึ้นไปดูที่ดาดฟ้าเลย

คือเรื่องราวที่เล่ากันมาตอนแรกก็คือว่าน้องเนี่ยมากับญาติ
เยี่ยมคุณพ่อที่ป่วยนอนอยู่ที่ชั้นเจ็ด
แล้วก็น้องขึ้นไปวิ่งเล่นชั้นแปดเนี่ยค่ะ
มาพร้อมกับนายแพทย์สมเจตเหล่าลือเกียรติผู้อำนวยการโรงพยาบาลด้วย

เห็นไหมคะว่าเขามีการล็อกอย่างแน่นหนาสองชั้น
แต่วันเกิดเหตุอะประตูนี้มันไม่ได้ล็อกไง
ล็อกสองชั้นเลยอะแต่วันเกิดเหตุไม่ได้ล็อกสักชั้นเลย
บอกว่าที่ไม่ได้ล็อกเพราะว่าแม่บ้านมาทำความสะอาด

ก็เดินไปให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพาไปดู
นี่ค่ะมันเป็นลาโล่งตามภาษาดาดฟ้าทั่วไปอะเนาะ
ก็เลยวิ่งเล่นกันได้ก็คือเด็กขึ้นมาวิ่งเล่นกัน

ขอบของดาดฟ้าเนี่ยมันสูงประมาณเมตรนิดเองอะค่ะ

ใช่ประมาณนั้นเองเพราะฉะนั้นถือว่าเตี้ยมาก

เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กวิ่งเล่นแล้วอาจจะเหมือนกับว่า
ชนกันเล่นกันแล้วก็แบบร่วงตกลงไปได้
พยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะคะว่า
ตอนที่มันเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักสี่โมงเย็น
มีแม่บ้านที่อยู่อีกอาคารบนชั้นเก้า
เห็นเด็กสองสามคนวิ่งเล่นอยู่บนดาดฟ้า

ขึ้นไปดูดาดฟ้าที่ตึกร้อยปีหน่อย
มีเด็กวิ่งเล่นอยู่เดี๋ยวจะอันตราย

อ้าวไม่เห็นมีเด็กสักคนเลย
สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะได้ยินเสียงกรีดร้องดังมากจากข้างล่าง
เป็นเสียงแบบกรีดร้องจากคนหลายคนนะคะ

แล้วคนข้างล่างก็หวาดเสียวร้องกรีดร้องกัน

เสื้อน้องเนี่ยมันเกี่ยวอยู่กับตัวอักษรต่อเต่า
ส่วนมือน้องเนี่ยนะคะก็จับตัวอักษรต่อเต่าไว้
ส่วนขาน้องเนี่ยยันผนังเอาไว้
ซึ่งตอนแรกน้องก็ไม่ได้มีท่าทีแบบว่าร้องไห้โวยวายหรืออะไรเลยนะ
จนกระทั่งข้างล่างเนี่ยเสียงหวีดร้องเสียงกรีดร้องมันดังขึ้นเรื่อย
น้องก็เริ่มมีอาการแล้วเริ่มเหมือนแบบว่าตื่นกลัวไปด้วยตกใจไปด้วยเริ่มจะร้องไห้ไปด้วย
จนกระทั่งนี่แหละค่ะวินาทีชีวิตผู้ชายคนนี้ขึ้นมาช่วยดึงตัวน้องขึ้นมาจากไอ้ตัวอักษรต่อเต่านี้
ในขณะที่พยาบาลอีกหลายคนเนี่ยต้องจับตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้เพื่อไม่ให้เขาร่วงลงไปด้วย
คือต้องต่อต่อกันแบบนี้เพื่อจะเอาน้องคนนี้ขึ้นมาให้ได้
อยู่ตรงนี้อันดับแรกก็ตกใจ น้องแล้วบอลทำยังไงหนูหนูก็ support น้องให้ขอแน่นๆนะเดี๋ยวหนูจะช่วยก็คือ ไม่ได้เสื้อเกี่ยวมือเขาล้วน ๆสองมือร้องไห้เพราะข้างล่างร้อง คนข้างล่างก็เห็นเขาไม่ว่าว่าจัดตอนแรกเขากอดเขาไม่ได้ร้องแต่ได้ส่งเสียงให้เรารู้อยู่ตรงนี้ไม่ได้เสื้อไปเกี่ยวใช่ไหม มือเขาเขาตกใจ เสียงข้างล่างใช่เขา ขอเขา แบบว่า จนกระทั่งน้องอีกชุดหนึ่งตามขึ้นมาที่มีผู้ชายคนนั้นขึ้นมาด้วย เขาก็เลยแบบลองเอื้อมแล้วก็จับเอวเขาเหมือน
เหมือนว่าเขาเอื้อมจับเด็กเราก็จะจับเอวเขาดึงเขาไว้ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ก็ช่วยกันเขาก็สามารถดึงได้ว่าผู้ชายน่าจะข้อแรงดีกว่าเรา
ค่ะน้องขึ้นมาเขาก็ไม่ได้มีอาการตกใจมากเลยนะคะไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้ตัวสั่นอะไร
ช่วยเหลือมาได้ยังไงเออตามสภาพนั้นน้องเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้นะฮะต้องขอบคุณด้วยเนาะ
ฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนด้วยว่า
ไม่ควรพาเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีมาพามาโรงพยาบาล
แต่ถ้าจะต้องพามาจริงอย่างกรณีนี้มาเยี่ยมคุณพ่อใช่ไหม
น้องก็อาจจะคิดถึงพ่อไงพามาได้นะไม่ได้ห้าม
แต่ต้องดูแลให้ดี อย่าปล่อยให้คลาดสายตาเป็นอันขาดดู
อย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีก

ว่าก็อยากจะให้เหมือนกับดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยนะ
เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดาดฟ้าเนี่ย
จริงแล้วจำเป็นจะต้องล็อกเป็นปกติไหม
หรือว่าเปิดเอาไว้เพื่อให้ใครขึ้นไปเหมือนพักผ่อนหย่อนใจได้
อยู่ว่าถ้าล็อกแบบนี้แล้วเกิดเหตุไม่คาดฝันเช่นเพลิงไหม้
คนจะขึ้นไปออกไปได้อย่างไร
หรือถ้ามันจะต้องเปิดดาดฟ้าก็ทำรั้วขึ้นมาให้มันสูงดีไหม

ก็จริงแล้วเป็นว่าเด็กไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม
โรงพยาบาลจะริมถนนจะหน้าบ้านดูแลให้ดี
จับเอาไว้ให้มั่นเพราะว่าเด็กเนี่ยความสุขสนเขามีเยอะ